ท่านผู้ชมครับห้าโมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งบิ๊กโจ๊กเองที่ถูกค้นบ้านตำรวจแปดนายที่ถูกออกหมายจับ
ก็อย่างที่ทราบขอให้ทนายนัญชัยชายเดช
ทนายความชื่อดังทนายกองทัพธรรมเนี่ยมาช่วยดูแลคดีให้

ทนายนัญชัยก็รับทำคดีให้
นี่เลยมาที่สำนักงานเลยนะคะ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยเจอแต่บิ๊กโจ๊ก
ทนายนัญชัยบอกเดี๋ยวต้องขอคุยกับทั้งแปดนายด้วย
แล้วก็นัดกันมาเจอเมื่อช่วงเย็นที่สำนักงานทนายความของทนายอนัญชัย
ค่ะนี่มาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ

บิ๊กโจ๊กก็บอกเดี๋ยวมาครบมาทั้งแปดนายนั่นแหละ
นี่บิ๊กโจ๊กมาก่อนนะฮะสำนักงานทนายความของทนายชัยเนี่ย
แถวโชคชัยนี่นะฮะ
สักพักหนึ่งนะฮะตำรวจทั้งแปดนายนะครับ
ที่ถูกออกหมายจับและได้ประกันตัวเรียบร้อยหมดแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของคดีเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยก็เดินทางมาถึงนี่คือ พันตำรวจโทคริส
ค่ะ นี่นะ ที่ว่ารับเงินโอนโดยตรงเลยอะจากบัญชีม้า
บอกเป็นผู้ถือบัญชีม้าชื่อคันชิต แล้วเอาเงินจากบัญชีนี้เนี่ยโอนค่าใช้จ่ายต่าง
ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยจนบิ๊กโจ๊กบอก โดนหางเลขไปเลยตรงนี้เนี่ย
เราอยากจะชี้แจงอะไรในความบริสุทธิ์ของเราบ้างที่ที่ กังวลมันเครียดไหมพี่
หนึ่งเลยที่แบบว่าถูกแบบว่ารวมทั้งหมดเลยอะค่ะเราอยากจะชี้แจงในความบริสุทธิ์ใจยังไงบ้างคะ พี่พี่ครับเรื่องบัญชีม้าครับสรุปแล้วคือเป็นยังไงครับเราอยากจะชี้แจงว่าเราได้ถือบัญชีม้าจริงหรือไม่จริงยังไงครับ เราเป็นเลขาพี่โจ๊กเลยค่ะเราติดการพนันจริงไหมคะ ที่เราไปยืมเงินทุกคนเลยอันนี้จริงไหมคะพี่ติ๊กค่ะ หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กแล้วก็ตำรวจทั้งแปดนายนะฮะ
ก็เข้าไปพูดคุยปรึกษาหารือกับทนายอนัญชัย ในสำนักงานนี่นะครับ
คุยกันเสร็จเรียบร้อย ก็ออกมา ให้สัมภาษณ์ออกมาแถลงข่าวร่วมกัน
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ เห็นไหม นี่ข้างหลังก็คือ ค่ะ
ตำรวจแปดนายนะฮะลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนะครับนี่บิ๊กโจ๊กนั่งอยู่กับทนายอนัญชัย
โจ๊กบอกว่าเรื่องคดีความจากนี้ไปมอบหมายให้ทนายอนัญชัยเป็นผู้ดูแล
ทั้งในส่วนของตัวเองแล้วก็ลูกน้องด้วยทั้งแปดคนนะครับ
และจะเป็นผู้ให้รายละเอียดกับสื่อมวลชนด้วยสำหรับทนายอนัญชัย
นายนัญชัยบอกว่าวันนี้ก็เชิญทั้งหมดนะฮะทั้งบิ๊กโจ๊กแล้วก็ตำรวจทั้งแปดนายเนี่ยมาพูดคุยกัน
เพื่อหารือแนวทางการเตรียมต่อสู้คดี
ตอนที่ได้คุยกันเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนตลอดว่าเวลาไปจับคนร้ายเราเปิดหน้า
ดังนั้นเมื่อวันนี้เราเป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดหน้าสู้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เพราะมั่นใจว่าไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
นายนัญชัยบอกว่าถึงแม้ว่ามินนี่จะเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
ก็มีความเป็นไปได้ว่าตำรวจเหล่านี้อาจจะไม่ทราบ
โดยเฉพาะพันธบทเอกภาคภูมินะฮะ ซึ่งรู้จักกับมินนี่
แต่เขาไม่รู้ว่ามินนี่เนี่ยทำเว็บพนันออนไลน์
เนื่องจากตัวมินนี่เองเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว
ดังนั้นเรื่องคดีอาญาทนายนัญชัยบอกว่ามันต้องดูที่เจตนา
หากเขาไม่รู้ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมาจากการทำผิดกฎหมาย

แต่หากรู้ว่าเงินนี้มาจากเว็บพนันแล้วไปรับมา
นั่นแหละ ถึงถือว่ามีความผิด
ทนายนัญชัยยังฝากถึงชุดพนักงานสอบสวน
ว่าให้ระวังตัวให้ดี เดี๋ยวจะเช็คบินย้อนหลังแน่นอน
งานนี้ขอบอกไม่มีมวยล้มต้มคนดู
แล้วยังฝากไปถึงบุคคลบางคนที่เอาข้อมูลส่วนบุคคล
ข้อมูลทางราชการไปเผยแพร่
ขอให้ระวังตัวไว้ด้วยตนเอาตายแน่
การกระทำอะไรเนี่ยขอให้ระมัดระวัง
ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ
ถึงขั้นบอกว่าเมื่อผมเมื่อมาสู้กับผมเนี่ย
แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง โอ้โห
ชุดพนักงานสอบสวนสอชทั้งหมด

ไม่มีมวยล้มต้มคนดู

ก็คือเราหลังพิงเชือก

แต่ไม่ได้สู้แต่หัวชนฝานะครับ
เราสู้แบบผู้มีปัญญาชน

พวกคุณไม่เคยคิดที่จะสรรเสริญเยินยอเขาเลยเหรอ

ฝากเตือนในคนที่มาเผยแผ่เนี่ย

ผมก็เลยอยากจะบอก ตำรวจสอทด้วยความเคารพอย่างสูงนะ

อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ
เมื่อไหร่คุณนำสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกต้องอะ
แล้วคุณจะรู้ว่านรกมีจริง

แต่ว่า หรืออย่างมินนี่เนี่ย

ในการต่อสู้คดีตามกระบวนการ

หรือตำรวจทั้งแปดนายเนี่ยเขารู้เรื่องหรือเปล่า
ขณะเดียวกันนะครับทนายนัญชัยยังบอกถึงเรื่องการถูกย้ายนะฮะ

วันนี้ก็มีคำสั่งพบตรให้ย้ายมาที่ส่วนกลางก่อนค่ะนะฮะ
จากตำแหน่งหน้าที่ที่ทำอยู่นะครับ

สมัยพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
อดีตพบตรที่ทนายนัญชัยเคยทำคดีต่างให้เนี่ยก็ถูกย้ายมาแล้วนะ
สุดท้ายก็ได้กลับไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่ากระจอกมาก
ส่วนเรื่องที่บิ๊กโจ๊กได้ไปยื่นคำร้องต่อสารอาญา

เกี่ยวกับเรื่องหมายค้นนะฮะ ทนายนัญชัยกล่าวทิ้งท้ายนะครับ
บอกเดี๋ยวสัปดาห์หน้าให้จับตาดูให้ดีจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์
Big Surprise เหรอคะ จะมี big surprise อย่างแน่นอน
แต่ยังไม่ขอบอกว่าเรื่องอะไรอืม
ต้นสัปดาห์นี้บิ๊กคลินนิ่งของชุดพีซีทีเขาใช่ไหม
สัปดาห์หน้าเลยมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ นี่เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ
วันนี้สื่อมวลชนก็เลยได้ถามพันเอกภาคภูมิอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
พันเอกภาคภูมิบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่ามันก็เริ่มต้นมาจากตนตนก็ต้องแก้เองนะฮะ
ก็คือเริ่มต้นจากการรู้จักกับมินนี่ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับมินนี่ ค่ะ
เพราะตั้งแต่เขาถูกจับตอนจับก็แค่ถามว่าถูกจับที่ไหนยังไง
แล้วเขาก็ประกันตัวคุยกันไม่ถึงหนึ่งนาที
แล้วก็ไม่ได้โทรไปหาผู้กำกับไม่ได้ช่วยเหลืออะไรด้วย
จากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยสำหรับมินนี่เนี่ย
ก็อย่างที่ไล่ไปนะฮะพันเอกภาคภูมิก็ไล่ว่าได้รู้จักวันไหนแบบไหนอย่างไร

หลังจากที่มีการแถลงเมื่อช่วงเย็นเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
ผมไม่ได้ไปทำเกี่ยวข้องกับเว็บพนันว่าผมเป็นผู้สั่งการเว็บพนัน
มียอดเงินมาแค่นี้ผมจะเป็นเจ้าของได้ยังไง
ที่เห็นบอกว่ามีชื่อโยงไปบัญชีม้าแล้วคะอยากจะชี้แจงตรงนี้ยังไง
ไม่เคยมีชื่อผมเกี่ยวข้องเลยไปถามเขาดูได้บัญชีผม
มีบัญชีเดียวในในชีวิตผมเนี่ยเป็นบัญชีเงินเดือนเท่านั้นเอง
แล้วผมไม่เคยมีบัญชีอื่น หมายถึงพี่ๆทุกๆคนนี่ก็คือบริสุทธิ์ใจทั้งหมด
เขาเดือดร้อนเพราะผม อย่างที่ท่านบอกครับเขาเดือดร้อนเพราะผม

เงินผมไปเข้าอีกคนนึงอีกคนนึงจ่ายไปให้อีกคนอีกคนอีกคนเนี่ย
แล้วไปดำเนินคดีเขาหมดอย่างเงี้ยคนเรามันต้องพิสูจน์
พิสูจน์ความผิดต้องให้ความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์เขาด้วยนะครับ
เราอยากจะขอโทษท่านบิ๊กโจ๊กหรือว่าเพื่อนพี่น้อง

หมายถึงบิ๊กโจ๊กนะฮะบอกต้องกราบขอโทษพี่เขา
พันหน่วยเขมรินนะฮะน้องชายของพันหน่วยเอกภาคภูมินะครับ
รับว่ารู้จักกับมินนี่ผ่านพี่ชาย
พี่ชายแนะนำให้เท่าที่จำได้เจอกันสองครั้งเท่านั้น
ที่ร้านอาหารหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งเป็นสถานบันเทิง
ทุกครั้งที่เจอก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย
มินนี่เอง ก็ได้ถ่ายรูปคู่กับตน
แล้วก็ส่งไปให้พี่ชายดู
ทำให้มีคนเนี่ยเอาเรื่องไปเชื่อมโยง
หาว่าตนเนี่ยสนิทสนมกับมินนี่
แล้วก็ยังบอกว่าตัวเองกับพี่ชายคือพันเอกภาคภูมิ
ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันอยู่แล้วต่างคนต่างทำงาน
ทำให้ไม่ทราบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมินนี่กับพี่ชาย
ส่วนเรื่องหมายจับ พันเอก เข มริน บอกว่าก็ก็ไม่ทราบขนาดนั้นนะครับ คือ เราโตๆกันแล้ว ผมกับพี่
หลังจากที่เห็นหมายจับมาถึงบ้านยอมรับว่าตกใจ
เพราะโดนข้อหาเรื่องการพนันกับฟอกเงินเป็นข้อหาใหญ่ ค่ะ
แต่ก็เห็นพิรุธในหมายจับ ที่ไม่มียศตำรวจนำหน้า
อาชีพระบุว่ารับจ้าง
ไม่ได้บอกว่าเป็นรับราชการตำรวจประเด็น
ให้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องบัญชีธนาคารยืนยันว่า
ไม่มีบัญชีม้าตลอดชีวิตการรับราชการมีบัญชีเดียว
เอาไว้รับเงินเดือนเปิดตั้งแต่ยศร้อยโทร้อยตำรวจโทดังนั้น
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำบัญชีไปรับเงินที่ไม่บริสุทธิ์
เพราะมันไม่คุ้มกัน รู้จักผ่านเพราะเขาเขารู้จักพี่ชายเขารู้จักพี่ชายอย่างที่เรียนนะครับรู้จัก

เป็นเลขาส่วนตัวเป็นพ่อบ้านให้กับบิ๊กโจ๊กด้วย บิ๊กโจ๊กบอกก็จะให้เงินไปทุกเดือนทาง รองคริสก็จะเอาไปจ่ายค่านู่นนี่นั่น พันเอกคริสนะครับบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวขอให้ทนายเป็นคนพูดแทนดีกว่า

และไม่ได้เล่นการพนัน

ธีรโรจนพงศ์นะครับเป็นผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจของบชน.

เพราะความจริงก็คือความจริง

เดี๋ยววันหน้าจะทราบกันเองว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อันนี้ผมไม่ทราบว่าข้อที่จริงเขามีมากน้อยเพียงไหน ท่านผู้การครับวันที่เข้าจับกูนั้นมี
คอมมานโดเข้าไปจับกลุ่มดูมันรุนแรงเกินไปไหมครับ

ก็ตามที่สื่อมวลชนก็คงได้ทราบแล้ว
อ่านี่ล่าสุดนะฮะช่วงค่ำที่ผ่านมา

แล้วก็ตำรวจทั้งแปดนายเนี่ยก็เข้าไปพูดคุยกับทนายอนัญชัยค่ะ

โจ๊กก็เดินออกมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่า
ที่เข้าไปอีกรอบนึงก็ไม่ได้คุยอะไรเพิ่มเติมมาก

ก็มอบหมายให้ทนายอนัญชัยดำเนินการต่อแล้ว
เพราะว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเองจะได้มีเวลาทำงาน

ส่วนลูกน้องก็ต้องไปรายงานตัวที่สปกตรตามคำสั่ง

กำลังตำรวจหายไปบางส่วนแบบนี้
นี่ลูกน้องฝีมือดีหมดเลยไม่ใช่เหรอ

โจ๊กบอกผมก็ยังมีลูกน้องบางส่วนอยู่ที่สำนักงานอยู่
ก็ต้องดูหน้างานแหละว่าจะได้รับมอบหน้างานอะไร
ก็พร้อมทำทุกอย่างไม่ว่าจะได้รับมอบหมายงาน
ตำแหน่งหน้าที่อะไรจากพบตรคนใหม่ค่ะ
คุณน้องโดนไปไปตามสปก เรากำลังของเราหายไปเราบางส่วนเราจะเอาคนไหนมาทำงานต่อ ก็ก็มีลูกน้องอยู่ที่ทำงานอยู่นะก็ก็ต้องเดี๋ยวต้องดูหน้างานว่าเขาจะมอบหน้างานไหนให้เรา ดูหน้างานด้วยนะ ที่แต่ที่เขาแต่งตั้งหมายถึงว่าหน้างานให้เราได้ทำอะไรใช่ไหม พร้อมทำทุกตำแหน่ง ได้ต้องดูหน้างาน พร้อมทำพร้อมทำพร้อมทำ
กำลังใจเป็นไงบ้างพี่
ยังมีอยู่โอเคอยู่นะ
ตำรวจทั้งแปดนายก็ทยอยเดินทางกลับเหมือนกันนะคะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทยอยกันไปรายงานตัวนะคะ
ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายด้วย